คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ

บ่นว่าลูกชายเลี้ยงลูกมาจนโต

อยู่บ้านน้ำไฟก็ใช้แบบสิ้นเปลือง
ประหยัดไฟไม่ประหยัดน้ำช่วยพ่อ
สุดท้ายพ่อโอ้โหดุด่าว่ากล่าว

เขาด่าว่าพ่อเป็นหมา
พ่อได้ยินแบบนี้โอ้โหเลี้ยงมากับมือโดนลูกด่าเป็นหมา
ทนไม่ไหวค่ะคว้ามีดอิโต้ฟันหัวลูก
จนเจ็บสาหัสแบบนี้ นอนเลือดอาบเลยนะคะ
หาด่าพ่อว่าเป็นหมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.สตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพวินาทีที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันระหว่างพ่อแล้วก็ลูกนะคะ
ลูกชายตัวดีคนนี้โอ้โหนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้
คือเขาถูกฟันเข้าที่บริเวณศีรษะที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ย
พอไปถึงก็พบรอยเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะที่พื้นบ้าน
แล้วก็ได้เจอกับนายทิติสิทธิหรือว่านายเอวัยห้าสิบสองปีนะคะ
เขาก็มีบาดแผลแล้วก็รอยคราบเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเย็บไปหกเข็มแน่ อื้อฮือ
ทีนี้เบื้องต้นนะคะได้สอบถามนายเพชรวัยเจ็ดสิบหกปี
เป็นคุณพ่อเขาก็ยืนรอมอบตัวพร้อมกับของกลาง
เป็นมีดอิโต้ยาวสักประมาณสี่สิบเซนติเมตร คุณพ่อให้การรับสารภาพ
รับสารภาพเลยว่าเป็นคนฟันลูกกับมือเอง โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านค่ะอยู่บ้านแบบญาติที่อยู่ใกล้ใกล้กันนั่นแหละ
แล้วลูกเนี่ยเปิดทั้งไฟเปิดพัดลมทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน
ตัวเองด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยอยากจะให้ลูกช่วยประหยัดไฟหน่อยได้ไหม
ก็เลยเดินออกไปตักเตือนลูกชายว่าให้ประหยัดไฟให้ไปปิดพัดลมพัดลมปิดไฟให้เรียบร้อย
แล้วก็คุณพ่อบอกด้วยนะคะว่าให้สงสารบ้างเพราะว่าในบ้านทั้งหมดคนที่หาเงินมาจ่ายค่าไฟ
คือคนเป็นน้องไม่ใช่ตัวลูกชายคนที่แบบก่อเหตุนะคะ ทีนี้ตัวคนที่โดนตำหนิเนี่ยไม่พอใจ
ก็เลยเดินมาด่าว่าพ่อเป็นหมา ขอโทษนะคะคือเหมือนกับด่าเป็นภาษาอีสานน่ะ
ใช้คำพูดว่าบักม้าศรีสะเกดคือเหมือนกับด่าพ่อว่าเป็นหมา
พ่อเองเจ็บใจสุดท้ายก็เลยใช้มีดอิโต้ฟันลูกชายแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณพ่อก็สูงวัยแล้วนะคะมาหาด่าพ่อว่าบักม้าศรีสะเกษ
พ่อบอกว่าพ่อเองเป็นคนศรีสะเกษแต่ว่าไม่ได้เมียที่บุรีรัมย์
แล้วมาด่าพ่อเป็นหมาพ่อก็เลยสั่งสอนกลับสักหน่อย

ทีนี้ล่าสุดค่ะเดี๋ยวตำรวจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณพ่อต่อไปนะคะ
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ